แค่บรรยากาศนี่ก็ ยิ่งใหญ่แล้วนะคะคุณดูนะคะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศที่ลานวัฒนธรรมวัดลำดวน
ริมแม่น้ำโขงเขตเทศบาลเมืองหนองคายนะคะ
ซึ่งทางจังหวัดน้องคายเขาทำการจัดพิธีพราม
วงสวงบูชาพญานาคกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เนื่องในงานเทศกาลออกพรรษาบ้างไฟพญานาคค่ะ
ภายในพิธีนะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าทางจังหวัดเนี่ย
เขาจัดได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการมากอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้
มีการนำเหล่าบรรดานางรำกว่า หกร้อยเจ็ดสิบสอง ชีวิต
มาร่วมกันรำบวงสวงบูชาพญานาคด้วย
นี่ค่ะมีนางรำสวยงามอ่อนช้อยขนาดนี้
ซึ่งเหล่าบรรดานางรำที่มาในวันนั้นนะคะมีตั้งแต่นางรำตัวน้อยเลยนะ
ไปจนถึงนางรำสาวใหญ่ไปจนถึงนางรำสาวสวย
มีทุกเพศทุกวัยเลยคุณดูนี่เห็นไหม
สาวสวยค่ะสาวน้อยสาวใหญ่ผู้ชายก็มีเหมือนกัน
โดยเฉพาะนี่นางรำคนนี้ คุณดู สวยไหม

ซะจนตะลึงสวยซะจนนักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยละสายตาไม่ได้เลยค่ะ
แต่เรื่องความสวยงามอลังการยังไม่หมดแค่นี้คุณผู้ชมดูอันนี้ต่อ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีบวงสวงแล้วเขามีการแสดงประกอบแสงสีเสียง
เปิดตำนานบ้างไฟพญานาคให้ชมกันอีกด้วย ครับ
นี่ก็ยิ่งใหญ่มากซึ่งปีนี้นะคะเป็นปีที่ยี่สิบสอง
ก็เลยจัดให้ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีทั้งฉากเวทีแสงเสียงเครื่องประดับตกแต่ง
โอ้โหสวยงามอลังการสุดๆไปเลยคุณชนะคุณดู ครับ
นี่ค่ะโดยการแสดงครั้งนี้ใช้นักแสดงและทีมงานชมรมนาฏศิลป์หนองคายกว่า สามร้อยยี่สิบ คน
ถ่ายทอดเรื่องราวความเชื่อที่ชาวหนองคายมีต่อพญานาคนั่นเอง
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าการแสดงชุดนี้ถือว่าเป็นการแสดงที่ได้รับความสนใจนะทั้งจากนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนชาวหนองคายเป็นอย่างมากเลย
สำหรับใครที่อยากจะตามไปสัมผัสชมความอลังการของงานนี้นะคะ ไปกันได้เลยค่ะ โดยปีนี้จัดเต็มการแสดงให้ได้ดูกันยาวไปจนถึงพรุ่งนี้เลย
รีบๆไปกันหน่อยนะคุณผู้ชมนะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอย่างเช่น ถนนอาหาร การลอยเรือไฟบูชาพญานาค และลอยกระทงยักษ์ในแม่น้ำโขงอีกด้วยนี่ เช่น อ๋อ อืม
โอ้โหเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก

แต่ละอำเภอเขาก็มีการจัดงานแบบยิ่งใหญ่อลังการ
หลายพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกัน
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชม
ไปท่องเที่ยวกันในช่วงเทศกาลออกพรรษา แบบนี้
บอกตรงนะว่าจังหวัดน้องคายผมยังไม่เคยได้มีโอกาสไปเลย
อยากไปจัง อยากจะไปดูเหมือนกันอยากจะไปให้เห็นกับตาสักครั้งหนึ่ง

มันจะสวยงามมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่หลายคนเชิญชวน
ที่หนองคายรวมไปถึงจังหวัดอื่นด้วยเช่นเดียวกัน